หมอปลายังไม่หมดภารกิจนะคะ มีต่อค่ะเพราะว่ามีอาม่าวัยแปดสิบสองที่จังหวัดสุพรรณบุรี ครับ
บอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยดูให้หน่อย
เพราะว่าอาม่าเนี่ยดูข่าวเรื่องของโคตรพลอยที่เล่าไปเบรกสักครู่นึงอะค่ะ
อาม่าบอกอาม่าก็มีเด็ดกว่าอีก นี่บอกว่าให้หมอปลามาดูให้หน่อย เหรอ
หมอปลาก็ไปนะคะครับนางมุ้ยเซียมลีรัตนนุรัติอายุแปดสิบสองค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจค้าที่ดินมีที่ดินสี่ร้อยกว่าไร่คุณภาคภูมิ
เป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นเจ้าของปั๊มนี่นี่นี่ นี่อะไรฮะ
พลอยสีน้ำเงิน ขนาดใหญ่มากบอกเท่าลูกมะพร้าวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกเนอะ โอ้โห
คือของลุงสมศักดิ์ว่าใหญ่แล้วนี่ ใหญ่กว่าของลุงสมศักดิ์ ลุงสมศักดิ์
แต่อันนั้นไม่ใช่พลอยเนาะตรวจแล้วอะเนาะ เนี่ย ดูขอบตรงซ้ายเวลาโดนแสงใช่ไหม
ได้มาจากไหนคะอาม่าบอกว่าขุดเจอ ใต้พระแท่นดงรักจังหวัดกาญจนบุรี ครับ
สี่สิบปีที่แล้วตั้งแต่อาม่ายังเป็นสาวอะ มีคนขุดเจอนะคะ โอ้โห
อยู่ใต้ดินลึกลงไปสามสิบเมตรตอนนั้นพลอยถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน
อาม่าไปขอซื้อได้มาสองก้อนน้ำหนักห้ากิโลครึ่งราคาสี่พันบาท
สมัยนั้นอาม่าบอกอุ้ยดิสี่สิบปีก่อนอะสี่พันก็ไม่ได้ถูกนะ
สมัยนี้ก็ตีคงเป็นหลักหมื่นหลักสี่หมื่นสี่แสนได้
แล้วอาม่าบอกว่าเชื่อไหมล่ะตั้งแต่ได้พลอยมาตั้งแต่สี่สิบปีก่อนนะ
ซื้อง่ายขายคล่องอย่างใจนึกอาม่าบอกว่าส่วนตัวนะ

ไม่เคยเอาไปตรวจพิสูจน์ หมอปลาก็เลยบอกว่าไหนไหนหมอปลาก็ไป
เสียดายอีกแล้ว ขอแบ่งไปตรวจนิดนึง

ขอไปตรวจค่ะให้อาจารย์ออสตรวจเหมือนกัน
อาม่าก็ยินดีให้แบ่งไปนะคะ
ก็เอาเศษเล็กนี่แหละไปให้อาจารย์ออสตรวจให้
เขาไปขุดบ่อโพงที่สมัยก่อนใช้บ่อโพงทางนั้นแหละที่พระแท่นโด่งดัง เขาก็ไปขุดเขาเขาก็ขับมาเขาบอกว่า ที่เสียผมเจอไอ้หินเนี่ยก้อนหนึ่งบอกว่าแล้วอยู่กับใคร อยู่กับผม ก็ไป
ไปตามมันอยู่ที่หลังอำเภอก็มันเอาฉันเท่าไหร่ฉันจำไม่ได้แล้วนะ

แล้วก็แล้วอีกสองอีกสองที่คืออยู่ไหน
มันอยู่กับคนนั้นที่อยู่คนที่ฉันก็ตาม

แล้วไปตามอีกคนมันย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว

ของจริงมันจริงแต่ของแพงหรือถูก

ถ้าไม่จริงมันจะอยู่ลึกงั้นเหรอ

มันก็บุญของฉันแล้วเนี่ยใหญ่ทั้งนั้นเลย

อาม่าบอกว่าเดี๋ยวให้ดู

ห้อยคออยู่ตลอดเวลา นี่ค่ะในมืออาม่าค่ะ ได้มาจากคนรู้จัก นี่ฮะ ครับ
เขาขายให้สามสิบปีก่อนอืม
ปีก่อนเนี่ยราคาเป็นแสนแล้วนะ

อาม่าบอกแบบนี้นะคะเพชรตาแมวที่ได้มาเนี่ย
ได้มาจากแมวตัวผู้สีน้ำตาลนอนตายธรรมชาติมา สามถึงสี่ วัน

ตาแมวมีลักษณะใสแวววาวตรงกลางเป็นจุดดวงตาสีดำ
พลิกอีกด้านจะเห็นคราบเลือดจากดวงตาแมวยังติดหลงเหลืออยู่เลยนะคะ
ครับ อาม่าบอกว่าเป็นเพชรตาแมวหายาก
ทีนี้อาม่าบอกว่าพยายามตามตื้อขอซื้ออยู่ตั้งนานนะกว่าจะได้นะ
จนมีอยู่คืนนึงนั่งสวดคาถาชินบัญชรแล้วอธิษฐานขอให้เจ้าของขายให้ทีเถอะ
อาม่าบอกว่าเออเป็นดวงของอาม่าจริงเจ้าของเขาขายให้เฉยเลยอะ
อาม่าก็เก็บรักษาอย่างดีมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ห้อยเอาไว้
ใครเห็นเนี่ยจะทักว่าเอ๊ะเพชรตาแมวของอาม่าเนี่ยมันเหมือนสีฟ้าแวว
อาม่าบอกว่าถึงขั้นเคยขอนะขอกับเพชรตาแมว ขอให้ถูกลอตเตอรี่ห้าใบได้ไหม
คุณผู้ชมเชื่อไหมอาม่าบอกว่าถูกจริงขอปุ๊บถูกปั๊บเลยอะ
เซ็นเอาให้ไม่ไม่เอาเท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่ขายตื่นเช้าไปอีกแม่เขาผูกไว้ที่ที่ที่ที่เข็มขัดอะไป
เอ่ยปากเลยคุณผู้ชมว่าไม่เคยเห็นเพชรตาแมวแบบนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่รู้นะว่าของจริงหรือของปลอมหรือยังไง
ตามหลักวิทยาศาสตร์บอกว่าเพชรตาแมวก็คือความผิดปกติของตาแมว
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
หมอปลาบอกว่าเพชรตาแมวของอาม่าสวยจริง
หมอปลาเอ่ยปากเลยว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็สวยมากจริง
หมอปลาก็บอกว่างั้นขอหมอปลาลองขอพรดูหน่อยก็แล้วกันนะ
ถ้าศักดิ์สิทธิ์ก็เดี๋ยวคงจะได้รู้ผลพร้อมกัน
ผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ
เป็นเรื่องที่น่าแปลกพ่อแกก็บอกว่ามันอยู่ในดิน
แสดงว่าถ้ามันเป็นอย่างที่แกบอกมาเนี่ยมันก็เกิดจากธรรมชาติ
ซึ่งแต่ผมก็ได้ติดต่อกับอาจารย์ออสไปแล้วแหละ
ก็รบกวนอาจารย์อีกสักเคสหนึ่งเถอะว่ามันคือพลอยอะไรมันคืออะไร
มันใหญ่ขนาดนี้มันมีลายด้วยนะข้างนอก
คือสิ่งที่อยากจะมารู้อยากจะมาดู
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะมาดูเรื่องเพชรตาแมวที่อาม่าแกพูดไว้เนี่ย
เราก็เห็นแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
แต่ที่วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าแมวมันตาเสียใช่ไหม คือว่าแมวมันไม่
แต่ว่าเราเรามาเจอลักษณะแบบนี้ ผมก็ว่ามันเป็นอะไรที่แปลก ที่ ที่น่าค้นหา
แต่หมอปลาไม่เห็นบอกเลยว่าอธิษฐานขอพรอะไรเนาะ

หมอปลาไม่บอกแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสำริดผลจริงหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์บอกว่างวดหน้าขออนุญาตไปหาอาม่าได้ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องของเพชรตาแมวเนี่ยมีความเชื่อแบบนี้นะคะ
เขาเชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งความเป็นมงคล
ใครได้ครอบครองจะนำมาด้วยโชคดี
ความเป็นสิริมงคลการเงินการงานค้าขายนะคะ
ก็จะพบแต่ความสำเร็จนะคะแต่ในมุมทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็บอกว่าเพชรตาแมวเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าแมวมีความผิดปกติ
เป็นโรคตาที่เรียกว่าต้อเหมือนคนเป็นต้อค่ะ
มันก็จะมีสีขุ่นแล้วมันก็บางทีจะมีประกายออกมา
บางคนมองแล้วมันดูเหมือนเพชรไงคะแต่ความจริงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยคือแมวป่วยทางตา ครับ
นี่นะคะก็มีสองมุมมองความเชื่อด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วย
เดี๋ยวรอผลพิสูจน์ใช่ไหมหมอปลาเขาเก็บตัวอย่างมานี่ใช่ไหม ท่านผู้ชม ใช่ค่ะ